อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเจ้าของบ้าน
เขาถือเมื่อวานนี้เป็นวันแห่งความรัก
มาไลฟ์ตามหาคนเช่าบ้านที่เพิ่งจะออกจากบ้านของเขาไป
แต่ออกไปแต่ตัวไม่ยอมเอาหมาที่เลี้ยงเอาไว้สิบตัว
ออกไปด้วยสงสารมาก
ไปดูเจ้าของบ้านเขาไลฟ์เอาไว้ในเฟซบุ๊คครับ
วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ
พี่เอ๋ขออนุญาตใช้คลิปนี้เป็นสื่อถึงผู้เช่าบ้านของพี่เอ๋นะคะ
ตอนนี้ที่หนูสัญญากับพี่ว่าหนูจะมาขน สิ้นเดือนมกรานะคะ
ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
หนูบอกว่าหนูรักหมาของหนูมาก

พี่เอ๋ขอร้อง สงสารน้องหมา

ผีไม่ได้คิดติดใจตรงนั้นนะคะ แต่ว่า
พี่เอ๋ก็อยากจะหาคนเช่าบ้านใหม่ของพี่เอ๋

แต่ถ้าหนูรักน้องหมาของหนูจริงหนูมารับกลับนะ ถ้าคน
หมาจริงจะไม่ปล่อยมันทิ้งแบบนี้นะ
นะคุณเอ๋เป็นเจ้าของบ้านเช่านี้ครับ
เขาบอกว่าเขาถือโอกาสเมื่อวานนี้วันแห่งความรัก
ขอไลฟ์ไปถึงอดีตผู้เช่าหน่อยละกัน

เนื่องจากว่าตอนย้ายออกไปสัญญาว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนมกราคม

แต่มันล่วงเลยมาถึงสิบห้าแล้วเมื่อวานสิบสี่ใช่ไหม

ก็เงียบหายไปไม่ยอมมารับน้องหมาสิบตัวนั้นกลับไปด้วย
ทีมข่าวเราก็ลงไปที่บ้านหลังนี้ครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองสุมราชธานี
นะปรากฏภาพน้องหมาสิบตัวในบ้านจริงครับ
ที่พื้นมีแต่กองขี้หมาเต็มไปหมด
กินเนี่ยเหม็นโชยออกมาเลยฮะนะครับ
คุณเอ๋เจ้าของบ้านบอกว่าคนที่เช่าชื่อว่าสี่

มาเช่าอยู่เขาให้เช่าเพียงราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น
มาเช่าตั้งแต่มีนาคมของปีสองพันห้ามร้อยหกสิบแล้วมาอยู่กับหมาสิบตัว
ที่ผ่านมาน้องซีคนนี้จ่ายค่าเช่าดีเรื่อยมาจนกระทั่งธันวาคมของปีที่แล้ว
ขอย้ายออกแต่ค้างค่าไฟไม่ยอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟหกเดือน
คุณซีไม่ติดใจก็จ่ายให้ไปแต่ที่ไลฟ์เมื่อวานเนี้ย นะฮะ
คุณเอ๋เขาบอกว่าไม่ติดใจเรื่องค่าน้ำค่าไฟกับซีนะ
แต่อยากให้ซีเนี่ยมารับหมาสิบตัวกลับไปเนื่องจากว่าหมาเนี้ย
คือซีบอกว่ารักมากตัวคุณเอ๋เองเคยเลี้ยงหมาเข้าใจความรู้สึกของหมา
ที่มันรอเจ้าของดีการปล่อยหมาเอาไว้แบบนี้มันไม่ช่วยอะไร
เขาต้องการจะเอาบ้านเนี่ยปล่อยเช่าให้คนอื่นเช่าต่อไปแต่ปล่อยไม่ได้
เพราะว่าซีเนี่ยไม่ยอมเอาหมาไปตอนนี้เดินทางไปโรงพักแล้ว
ลงบันทึกประจำวันแล้วส่วนน้องหมาสิบตัวคงต้องย้ายออกไปที่บ้าน
ของเธอก่อนเพราะว่าจะปล่อยบ้านนี้ให้คนอื่นเช่าต่อไปแล้วรอให้ซีนั้น
ติดต่อกลับมารับน้องหมากลับไปแต่ถ้าซีบอกว่าไม่สามารถเลี้ยงดูได้
ไม่สามารถเลี้ยงดูหมาสิบตัวได้เดี๋ยวจะโพสต์ให้คนใจบุญไปรับอุปการะ
หมาสิบตัวไปเลี้ยงต่อไปขอให้สี่ติดต่อกลับมาเพียงเท่านั้นว่าจะเอายังไง
กับหมาสิบตัวนี้ เออบอกมา บอกมา ค่ะ รักก็รักให้ตลอดอย่าให้มันหมดโปรโมชั่นเลย ใช่ครับสงสาร
มันนะฮะ มันก็มีชีวิตมีจิตใจเหมือนกันนะฮะ